สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ไปเติมน้ำมัน แล้วก็ไปกดตังค์และระหว่างทางขากลับ พาเข้าตรงทางเข้าค่ายลูกเสืออีกครั้งหนึ่ง
ทั้งหมดน้องโดนทั้งหมดสามครั้งค่ะ แต่ครั้งที่สองโดนสองครั้ง
ติดติดกันเลย ใช่ค่ะทางผู้บริหารก็คือทางรองที่โรงเรียน
สอบถามว่าลองรู้เรื่องไหมเหตุการณ์นี้ จะช่วยเหลือยังไง
รับผิดชอบยังไงทำไมให้มันเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สองขึ้นมาอีก
ครั้งแรกแล้วน่าจะมีมาตรการที่ว่าจะจัดการยังไงกับครูแล้วว่า
มันไม่น่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาอีกอะไรอย่างนี้
ซึ่งทางผู้บริหารก็ตอบมาว่าอ้าวเราคุมเด็กไม่ได้เหรอ
หลังจากเกิดเหตุขึ้นนะครับทางโรงเรียนนะครับก็ได้ประสานกับทางเทศบาลตำบลวัดสิงห์
ซึ่งเป็นต้นสังกัดนะครับ ทางเทศบาลก็ได้มีคำสั่งนะครับ
ให้คุณครูดำรงเนี่ยไปประจำอยู่ที่เทศบาล
หลังจากนั้นก็ได้แต่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ซึ่งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก็ได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คือ ผลก็คือว่ามีมีมูล มีความผิดนะครับ
ร้ายแรงแล้วก็ ส่งเรื่องไปให้กรรมการสอบสวนทางวินัยต่อนะครับ
ซึ่งทางเทศบาลก็ได้ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ไทยรัฐเลยเคยรายงานไปนะคะ
ข่าวนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ
แต่ว่าข่าวเนี่ยมันมาในช่วงหลังปีใหม่นะคะ
แล้วก็นักข่าวลงไปแล้วก็สอบถามจากตัวคุณแม่ความคืบหน้านะ
ตอนนี้คือความพยายามในการขอไกล่เกลี่ยแล้วก็จบเรื่องจากทางครูนะคะ
ที่ออกมาเป็นข่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงที่เรียนมหนึ่ง

โดยคนที่ข่มขืนเธอเนี่ยเป็นครูสอนพละศึกษา
แม้ว่าในข่าวในเนื้อข่าวก็จะมีให้เห็นบ้างแล้วก็ตามนะคะ
แล้วก็วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือว่าตกลงความคืบหน้ามันเป็นไปในทิศทางไหน
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยสองครั้งคำว่าสองครั้งเนี่ยคือสองวัน
ครั้งแรก ครูคนนี้กระทำต่อเด็กหนึ่งครั้ง
แล้วถัดจากนั้นมาครั้งที่สองที่เกิดขึ้นครูกระทำต่อเด็กสองครั้ง
เด็กคนนี้เป็นลูกคนเดียวของพ่อและแม่เขา
แล้วก็หยุดเรียนมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว
เพราะคุณแม่ก็รู้สึกว่าก็คงไม่ให้ไปโรงเรียนแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกด้วย
ทั้งทั้งที่ครั้งแรกหลังจากเกิดเหตุโรงเรียนรับทราบนะคะ
แต่ก็ไม่ทราบว่าการจัดการเกิดปัญหาอะไรขึ้น
มันถึงเกิดเหตุขึ้นในครั้งที่สองถึงสองรอบได้
วันนี้เราจะคุยกันสายแรกก่อนคือคุณแม่ของน้องอายุสิบสองคนนี้นะคะ

ไม่ต้องพูดชื่อสถานที่อะไรเจาะจงก็
แค่เป็นชื่อสถานบอกแค่ว่าเป็นเป็นโรงเรียนเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้นะคะ

คุณแม่ทางรายการเข้าใจถูกนะว่าน้องเป็นลูกคนเดียว
ใช่ค่ะเป็นลูกคนเดียวค่ะ

แล้วก็เกิดเหตุกับเขาเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
แล้วก็เกิดซ้ำอยู่สองรอบสองรอบแต่ว่าถูกกระทำเนี่ยสามครั้ง
สุดท้ายรอบล่าสุดคุณแม่ตัดสินใจว่าไม่ให้ลูกไปเรียนตั้งแต่ปลายปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะ

พอคุณแม่ตัดสินใจไม่ให้น้องไปโรงเรียนแล้วน้องน้องว่ายังไงบ้างไหมคุณแม่ได้คุยกันไหมคะ
ก็คุยกันก็ตอนแรกก็ห่วงความรู้สึกลูกมากกว่าค่ะ
ก็บอกน้องว่าตอนแรกกะจะย้ายน้องไปโรงเรียนใกล้ในระแวกใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้คือทางคุณครูยังมีการทักแชทเด็กมาอีก
ในเมื่อถ้ามันไม่ทันก็เอาไว้ปีหน้าเนอะ
เข้าปีหน้าเลยทีเดียวก็ได้ถึงแม้ว่าเรา
ก็ช้ำปั๊มไปปีนึงก็
เอาไว้ปีหน้าเริ่มต้นใหม่ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะแล้วน้องว่ายังไงบ้างคุณแม่พอคุณแม่บอกให้หยุดเรียน
ใช่น้องก็บอกได้ไม่เป็นไรแม่แต่ก็
จะขอไปเรียนที่ไกลคือไม่อยากเรียนอยู่
เข้าใจค่ะคุณแม่ค่ะที่บอกว่า
ทักแชทมาเนี่ยคือครูที่กระทำ
ใช่ค่ะอ่าโดยการทัก

วันที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดธันวาคมอะค่ะ
ก็คือหลังจากที่คุณแม่ตัดสินใจว่าไม่ให้น้องไปโรงเรียนแล้วก็ร่วมร่วมเดือนไหมคะ

ทักแชทมาแล้วคุณแม่คุณแม่ที่บอกว่าน้องตอบค่อนข้างแรงนะคือตอบด้วยด้วยตัวอักษรผ่านการแชทใน Facebook หรือว่าครูมีโทรมาคุยกับเด็กแล้วเด็กรับสายคะ
ก็มีโทรเข้ามาแล้วเด็กรับสายแล้วก็ไม่มีการพูดคุยก็คือเงียบ แล้วก็มีการบกมือทักทายเข้ามาในเฟซบุ๊กว่า
เพราะฉะนั้นการคุยเนี่ยเกิดขึ้นผ่านตัวอักษรในเฟซบุ๊คใช่ไหมคะ

ส่วนการโทรเข้ามาคนที่เงียบคือครูใช่ไหม

ครูเงียบใช่ไหมคะแล้วน้องพยายาม พยายามให้เขาคุยไหมน้องถามไหมว่าโทรมาทำไมจะเอาอะไรทำไมไม่พูดได้คุยอย่างนี้ไหมคะ
น้องก็ฮัลโหลไปแต่ก็ไม่มีการตอบรับก็คือโทรมาแต่เงียบน้องก็เลยวางสายไปแล้วตอนหลังมามีการทักเข้ามาในทางเฟซบุ๊กอะค่ะ
เบอร์เนี่ยเบอร์ครูแน่ใช่ไหมคะคุณแม่

น่าจะใช่เพราะน้องน้องจะเบอร์น้องจะไม่ค่อยมีคนรู้เพราะน้องเพิ่งจะมีโทรศัพท์ใช้ค่ะคือน้องไม่มีโทรศัพท์ใช้ตั้งแต่แรก
คุณแม่คะจนถึงตอนนี้เอาเท่าที่เอาเท่าที่คุณแม่และคุณพ่อทั้งครอบครัวทราบคือคดีเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ก็ทราบแค่ว่าคดีที่หนึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะได้ส่งไปที่ศาลแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้คุณแม่อีกทีนะคะเพราะว่าเราจะคุยกับภูมิกับของพื้นที่ด้วยนะคะ
คุณแม่ขอย้อนกลับไปแบบนี้นะคะคุณแม่เราเราจะไม่ถามคุณแม่ในแง่ของการกระทำในรายละเอียดนะคะ
แต่จะลงรายละเอียดในแง่ของเอ่อเหตุการณ์นะคะที่มันเป็นแวดล้อมแล้วก็เป็นข้อมูลของคดีนะ
คุณแม่เหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยถ้าตามข่าวคือเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกันยายนวันที่
สิบหก ใช่ค่ะ
ตรงนะคะ ยี่สิบหก กันยายนปีที่แล้ว ลักษณะการเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือก็เด็กอยู่ในโรงเรียนอยู่ในคาบเรียนปกติเป็นคาบนั้นเป็นคาบวิชาภาระ

ไม่ใช่ค่ะเป็นของคุณครูอีกคนนึง

แล้วคุณครูคนก่อเหตุเนี่ยค่ะก็ได้มาตามเด็กไปว่าจะพาไปทำบัตร ถ่ายบัตรประชาชนเพื่อไปทำบัตรนักกีฬา

ค่ะแล้วก็เด็กได้ขึ้นรถไปซึ่งตอนนั้นมีเด็กหลายคนที่ขึ้นรถไปค่ะที่ไปด้วยกัน
คุณแม่แทรกนิดเดียวค่ะตอนที่ครูที่ก่อเหตุมาขอตัวเด็กที่กำลังเรียนภาระอยู่กับครูพละอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
ครูพระคนที่เป็นเจ้าของคาบเรียนเนี่ยได้ได้ถามรายละเอียดเอาไว้ไหมหรือว่าได้ทักท้วงอะไรไหมคะ
ใช่ไม่อะค่ะซึ่งปล่อยเด็กไปไปโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้แล้วซึ่งเราเป็นผู้ปกครองเราก็คิดว่าลูกเราอยู่ในโรงเรียน ซึ่งปลอดภัยแล้วซึ่งไม่น่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อืม
ที่เขาไปเอาตัวลูกออกมาแล้วไปทำบัตรกันเนี่ยนะคะไปไปคาบเรียนตอนกี่โมงคะคุณแม่
ประมาณช่วงสามโมงอะค่ะ

ใช่ค่ะ อ่าทีนี้ที่คุณแม่บอกคือเขาไปไปพาตัวลูกสาวคุณแม่ออกมาแล้วเนี่ยแต่มีเด็กคนอื่นๆที่ไปพร้อมกันอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปหลายคนค่ะ

ก็คือเขาเขากลับเข้ามาคือทำบัตรเสร็จแล้วกลับเข้ามาส่งเด็กในโรงเรียนหมดทุกคน แล้วก็ เหลือเหลือเหลือเด็กที่เด็กคือลูกลูกของแม่เนี่ยค่ะ คือใช้ลูกไปถ่ายเอกสารให้คุณครูที่ห้องธุรการของโรงเรียน ค่ะ

แล้วเด็กได้เอาเอกสารมาส่งให้ครู

แล้วช่วงจังหวะนั้นครูก็กระชากเด็กขึ้นรถ

คุณแม่ตอนตอนที่เขาไปกันหลายคนเนี่ยขาไปเนี่ยมีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ

อ่าทีนี้พอพอไปทำเสร็จแล้วกลับมาที่โรงเรียน
เดี๋ยวรถรถรถเนี่ย รถเนี่ยรถของโรงเรียนหรือรถส่วนตัวคะ รถหมด
รถส่วนตัวของคุณครูเองค่ะ
ทีนี้ตอนมาส่งเด็กเนี่ยรถคันนี้ก็จอดในโรงเรียนใช่ไหมคะ

อะทีนี้พอเล่ามาถึงวินาทีที่คุณแม่บอกคือพอเขาให้น้องไปถ่ายเอกสารเสร็จน้องเอามาให้ครูเสร็จครูกระชากตัวน้องขึ้นรถส่วนตัวคันเดิมของครูนั่นแหละ

รถมันจอดอยู่มุมไหนมีคนเห็นไหมคุณแม่หรือมันมีกล้องวงจรปิดจับได้ไหม
น้องบอกว่าจอดจอดแอบไว้อะค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนั้นเป็นเป็นมุมตัด ซึ่งไม่น่าจะมีคนเห็น ซึ่งน้องเอาเอกสารมาส่งครูตรงนั้นนะคะ แล้วครูก็กระชากขึ้นรถไปเลย น้อง
น้องได้ร้องขอความช่วยเหลือหรือพยายามเปิดประตูลงหรืออะไรไหมคะลูกเล่าไหมคะคุณแม่
น้องก็พยายามขืนแล้วแต่น้องอะค่ะไปกระแทกกันก็ตรงช่วงระหว่างประตูตรงบันไดอะค่ะ น้องก็เลยขึ้นไปพอขึ้นไปครูก็ขับรถไปอย่างไวเลย ซึ่งน้องไม่กล้ากระโดดลงอะค่ะ

ก็เลยเลยโรงเรียนมานิดนึงก็ประมาณกิโลนึงอะค่ะก็มันจะมีที่ดินล้างนะคะที่ว่ามันมีแต่ป่าซึ่งไม่มีคนอยู่ค่ะ
แล้วก็เอารถเข้าไปจอดตรงนั้น อ่า แล้วก็กระทำน้องบนรถเลยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุห่างจากโรงเรียนประมาณกิโลหนึ่งเหรอคะคุณแม่

โรงเรียนนี่ไม่ได้ตั้งอยู่ภายในชุมชนเหรอคะ
ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะแต่ตรงนั้นเป็นเป็นที่แบบว่าเขาเป็นที่ล้างนะคะที่เขาบอกขายค่ะยากขึ้นซึ่งไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ ตามจุดที่ลูกสาวบอกเนี่ยนะคะคือจากโรงเรียนแล้วไปถึงจุดที่ก่อเหตุวันนั้นเนี่ย มันมันเป็นถนนเส้นหลักของของพื้นที่ไหมคะ มันมีกล้องของ ของหน่วยงาน ใช่ค่ะ

คุณแม่ได้ได้ลองถามตำรวจหรือว่าคุณแม่ได้ลองหาเองหรือถามจากใครยังคะ
ใช่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกไม่มีค่ะ
อะไม่เป็นไรทีนี้เรากลับมาลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยคือเมื่อไปที่ดินร้างซึ่งเปลี่ยว แล้วครูก็ กระทำต่อเด็กในรถของเขาค่ะ

ก็ขู่เด็กว่าอย่าไปบอกใคร
อย่าไปบอกพ่อบอกแม่แล้วก็เอาเด็กมาส่งที่โรงเรียน
แล้วตัวครูก็เข้าไปสอนในโรงเรียนต่อไหมหรือว่าเขาไปเลย
ใช่ค่ะสอนต่อค่ะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
แล้วลูกสาวบอกคุณแม่เลยทันทีวันนั้นไหมคะ
ไม่ค่ะมาทราบจากทีหลังนะคะคือเขาไปพูดกับพี่อีกคนนึงนะคะ ว่าเขากลัวท้อง

เป็นพี่ที่อยู่แถวบ้านกันนะคะ

ใช่ครับซึ่งเขาจะสนิทกับน้องมาก
แล้วเขาไปเล่าให้พี่คนนี้ฟัง

แล้วคือพี่เขามาเล่าให้แม่ฟังหรือว่าพากันมาเล่าให้ฟังเขา
เขาก็ตกใจว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้จะบอกเรายังไง
เขาก็ได้อัดคลิปเสียงนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาทางไลน์ ว่าที่เสียงคุยกับน้องว่า
ถ้าอย่างเงี้ยโดนครูกระทำอย่างเงี้ยเราต้องบอกพ่อบอกแม่ซึ่งน้องก็บอกว่าบอกพ่อบอกแม่ไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่ตีตายเลยเดี๋ยวพ่อแม่ฆ่าตายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือความคิด เด็กเขาเขากลัวผู้ปกครอง อืม

ใช่เขาก็พูดประมาณนี้ค่ะ

แล้วเขาก็ส่งมาว่าใจเย็นนะค่อยคุยเดี๋ยวเรามาคุยกันนี่แหละที่หนูจะบอกพี่คือน้องคนนั้นเขาก็ส่งมาประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้พอคุณแม่รู้เสร็จแล้วเนี่ยค่ะตามข่าวเนี่ยบอกว่าไปแจ้งความเนี่ยกลางเดือนตุลาคม

เหตุเกิดยี่สิบหกกันยานะคุณแม่แล้วไปแจ้งความสิบแปดตุลาคมใช่ไหมคะ

คือจากยี่สิบหกมาสิบแปดเนี่ยตกลงคุณแม่ได้คุยกับน้องเนี่ยประมาณสักวันไหนคุณแม่จำได้ไหมคะ
ก็คือคุยวันนั้นแล้วก็ไปแจ้งความวันนั้นเลยค่ะคือทราบเรื่องปุ๊บหนูกลับเข้ามาถามลูกว่าจริงไหมลูก

ใช่ค่ะตอนเย็นหนูกลับเข้ามาถามลูกเลยคือหนูทราบเรื่องวันนั้นคือน้องน้องคนนั้นเขาส่งเข้ามาปุ๊บหนูก็ตอนเย็นหนูก็รีบเข้าไปคุยกับลูกเลยว่ามันจริงไหม
ครูก็ทำจริงไหมเกิดเหตุกับหนูจริงไหมคือเด็กยืนยันว่าใช่จริงหนูก็ถามลูกว่าหนูอายไหมลูก ถ้าถ้าแม่จะไปแจ้งความไหวไหม ว่าหนูจะไปพูด เหตุการณ์ที่เกิดหนูอะไรอย่างเงี้ย ลูกซึ่งยืนยันว่าไหวแม่ได้แม่ ซึ่งหนูก็เข้าไปหาทางร้อยเวรวันนั้นเลย
เพราะฉะนั้นคุณแม่แจ้งความไว้วันที่สิบแปดตุลาคมนะคะ
คุณแม่จากวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่เขา เขากระทำลูกเราเนี่ยนะจนกระทั่งกว่าคุณแม่จะรู้คือสิบแปดตุลาคมแล้วได้คุยกับลูกแล้วไปแจ้งความวันนั้น
ช่องว่างตรงนี้เนี่ยครูคนนั้นเนี่ยยังมายุ่งกับเด็กยังมาขู่เด็กยังมาพูดอะไรกับเด็กไหมคะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงระหว่างปิดเทอมพอดีค่ะ อืม
ทีนี้คุณแม่พอไปแจ้งความเสร็จแล้วคุณแม่มาบอกโรงเรียนไหมคะ
ก็ไม่ได้บอกอะค่ะแต่ทางโรงเรียนน่าจะทราบเพราะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าได้มีออกหมายจับ
ซึ่งทางคุณครูเนี่ยก็ไปมอบตัวแล้วแล้วซึ่งทางรองผู้อำนวยการก็เป็นคนค้ำประกันในคดีนี้ออกมาค่ะ
คือตามข่าวมันมีการประกันตัวออกไปสำหรับสำหรับการแจ้งครั้งแรกถูกไหมคะ

คนที่ประกันตัวออกไปคือรองผู้มนวยการโรงเรียนเหรอคะ?
ใช่ค่ะใช้ตำแหน่งประกันตัวออกไปค่ะ
ไม่เป็นไรโรงเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่คะคุณแม่หลังจากนั้น
เปิดเทอมประมาณต้นเดือนพฤศจิกาค่ะ
อะพอต้นเดือนพฤศจิกายนเสร็จ จาก สิบแปด ตุลาคมนะที่ไปแจ้งความแล้วกว่าจะมาถึงเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนเนี่ยทางโรงเรียนมีติดต่ออะไรมาไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็มีช่วงก่อนก่อนหน้าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาคือทางครูที่ปรึกษาของเด็กติดต่อเข้ามาว่าให้น้องไปเรียนนะ
เดี๋ยวการการเรียนน้องจะไม่พอเดี๋ยวน้องจะหมดสิทธิ์สอบ คือเราก็สองจิตสองใจเนาะว่าจะให้ลูกไปเรียนดีไหมหรือว่าจะให้ลูกหยุดเพราะมันเกิดเหตุอย่างนี้กับลูกเราเนาะ ค่ะ
แล้วผลสุดท้ายก็เป็นเหตุการณ์ที่เราคิดผิดอะเราก็เลยให้ลูกไปเรียนต่อ เพราะกลัวลูกจะไม่ทันเพื่อน กลัวลูกจะต้องไปเริ่มใหม่ปีหน้า ก็เลยตัดสินใจให้ลูกไปเรียนวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบพฤศจิกายนค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเปิดเทอมตั้งแต่ต้นเดือนคุณแม่ไม่ได้ให้ไปเรียนจนกระทั่งครูโทรมาตามใช่ไหมคะ

ซึ่งการการโทรมาตามก่อนที่น้องจะไปโรงเรียนในเทอมที่ครูโทรมาตามเนี่ย ครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้นของเด็กเนี่ยได้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กไหมคะ
ก็ได้พูดอะค่ะก็หนูก็เล่าความจริงให้แกฟังว่าเกิดเรื่อง
เท่ากับว่าครูครูที่ปรึกษาก็รู้เรื่องแล้วอยู่แล้วด้วยใช่ไหม

แม่ได้ถามไหมว่าแล้วเรื่องมันไปถึงไหนครูคนนั้นยังมาทำงานอยู่ไหมยังมาสอนอยู่หรือเปล่า
ก็ยังอยู่ยังมาสอนอยู่ค่ะแล้วก็หนูก็ทราบมาจาก ซึ่งหนูก็ทราบจากคนข้างในค่ะคือก็คือสืบมาแล้วว่าครูก็ยังมาสอนปกติเด็กก็บอกว่าครูก็ยังมาสอนอยู่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะแม่
ไม่เป็นไรคุณแม่ ถึงสุดท้ายแล้วคุณแม่ตัดสินใจว่าให้ลูกไปเรียนเพื่ออนาคตของเขา
เกิดเหตุซ้ำกับเขาเนี่ยวันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเก้าค่ะ สี่ห้าวันนะ ค่ะไปโรงเรียนคือวันที่สี่เกิดเหตุค่ะไปได้ ไปทั้งหมด
วันแต่เกิดเหตุวันที่สี่ค่ะ

ก็คือคุณครูมาดักรอเด็กที่ทางหน้าโรงเรียน
แล้วเรียกเด็กขึ้นรถนะคะ
แล้วบอกกับเด็กว่าขึ้นมาก่อนหนู
เดี๋ยวครูจะพาไปคุยกับพ่อกับแม่
ดักก่อนที่เด็กจะเดินเข้ารั้วโรงเรียนน่ะเหรอคะ

ซึ่งห่างจากประตูโรงเรียนแค่ไม่เกินสองร้อยสองร้อยเมตรเองค่ะ

แล้วอีกทางหนึ่งก็คือมีผู้ปกครองที่ว่ามาส่งเด็กอยู่แล้ว
แต่ทางครูเอารถเก่งมาจอดรอเด็กอยู่แล้ว
แล้วก็เปิดกระจกลงมาแล้วก็บอกหนูขึ้นรถมากับครู
เดี๋ยวครูพาไปคุยกับพ่อกับแม่
ตอนที่น้องขึ้นรถไปกับครู
รถครูเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
จอดอยู่ระหว่างทางเข้าเลยค่ะเพราะว่าโรงเรียน
ประตูหลังก็จะจะติดกันกับวัด
อะค่ะ ใช่ อ่าอ่าอ่า
ทีนี้น้องเอางี้คือเขาบอกว่าเขาจะพาไปคุยกับพ่อกับแม่

น้องก็เลยขึ้นไปกับเขา

แม่ทำไมน้องถึงยอมทำไมถึงยอมขึ้นไปทำไมถึงกล้าขึ้นไปอีกอะ
คือน้องน้องก็คงคิดว่าเขาจะเข้าไปคุยกับพ่อกับแม่จริง

เพราะช่วงที่น้องไปเรียนมีบางคนบางครูบางคนบางอาจารย์บางท่าน

มาคุยกับน้องตรงที่ว่าไม่สงสารครูเหรอ
จะเอาครูติดคุกไม่สงสารลูกครูเหรอแล้วลูกครูจะอยู่ยังไง
อะไรประมาณนี้น้องก็น่าจะมีความค่อนข้างเขวแล้วก็สงสารครูอยู่บ้างอะค่ะ
คนที่มาพูดคือครูคนอื่นในโรงเรียนใช่ไหมคะ

ผู้หญิงผู้ชายคะครูคนที่มาพูดอะ
ผู้หญิงค่ะ

เป็นครูที่สอนลูกคุณแม่อยู่ด้วยใช่ไหม

ไม่เป็นไรคุณแม่เรากลับมาที่ครูให้เด็กขึ้นรถเพราะบอกว่าจะพาไปคุยกับพ่อกับแม่เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าโรงเรียนหรือว่าก่อนถึงทางเข้าโรงเรียนตรงนั้นน่ะ
ถ้าน้องขึ้นรถไปกับครูมีกล้องวงจรปิดไหมคุณแม่
มีค่ะเพราะตอนวันนั้นที่น้องไปชี้จุดเกิดเหตุมีเพราะเพราะเพราะหนูเห็นกล้องจากโรงเรียนนะคะ อืมซึ่งอันนี้ตำรวจเก็บไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะซึ่งแต่แต่ไม่
เห็นตัวน้องตอนเดินขึ้นรถแต่เห็นรถเก่งคันที่น้องบอกก่อนเหตุการณ์นะคะว่าเป็นรถเก๋งสีนี้มากลับ
รถตรงนี้เวลาประมาณเท่านี้ค่ะ ซึ่งคือรถของครูพระคนนั้นเหรอคะ

รถคันเดิมกับครั้งแรกที่ก่อเหตุไหมคะ
ไม่ค่ะซึ่งเขาเปลี่ยนคันมาแล้วเพราะเด็กก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าครูมีรถเก๋ง
เพราะตอนแรกเด็กไม่รู้ด้วยว่าเป็นรถครู
ทีนี้พอขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาเขาทำยังไงกับลูกแม่คะ
ก็พาขี่ออกไป แล้วก็พาขี่ไปทางบึงเลยค่ะ
ผ่านทางวัดแล้วก็ระหว่างโรงเรียน
ซึ่งทางนั้นจะเป็นทางเปรียวเลยเป็นบึงเลยค่ะ

ไกลอยู่ค่ะอันนั้นประมาณห้าถึงหกกิโลได้ค่ะ

ไหนบอกจะพามาคุยกับพ่อกับแม่ไง
ไม่เห็นพามาซึ่งทางคุณครูก็เงียบ

แล้วก็ลงมือกระทำน้อง
คุณแม่ขออภัยนะคะคือก็กระทำบนรถคันนั้น

ก็พอทำน้องเสร็จก็
เอาน้องมาทิ้งไว้ที่วัด
แล้วตัวครูเนี่ยทิ้งน้องไว้แล้วก็บอกว่าจะกลับไปสอนต่อ

น้องก็บอกว่าแล้วครูก็วนกลับมารับน้อง

ก็คิดว่าครูจะพามาส่งที่โรงเรียนค่ะ
แต่ครูก็พาไปเลยไปที่จังหวัดอุทัย
ซึ่งมันมีกล้องวงจรปิดจับได้ด้วยไหมแม่ ใช่
ใช่ซึ่งซึ่งวันนั้นนะคะทางโรงเรียนยืนยันว่า
คุณครูมาสอนคุณครูอยู่ในโรงเรียน
ซึ่งวันนั้นเด็กได้ค้านไปว่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าคิดว่าหนูโกหกอะ
เพราะวันนั้นครูลงจากรถครูไปที่ปั๊มนี้
ครูได้กดเงินที่ตู้นี้ให้ให้ทางเจ้าหน้าที่
ไปขอกล้องจากที่ปั๊มนั้นได้ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวขอค้างเรื่องว่าเด็กโกหกไว้ก่อนนะคุณแม่

ทีนี้เขาเขาพาเลยไปจังหวัดอุทัย
มีเติมปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปกดเงิน

เขาได้แวะเข้าทางค่ายลูกเสือของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ใช่ซึ่งทางนั้นมันจะเป็นที่แบบสำหรับเด็กเข้าค่ายกันนะคะ
เข้าไปในรั้วของที่เด็กเข้าค่ายอะนะ

มันจะเป็นป่าสำหรับไว้สำหรับเดินทางไกลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะระหว่างทางเข้ามันจะเป็นป่าค่ะ
เขาก็ไปจอดกระทำเด็กครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาส่งเด็ก
เพราะฉะนั้นในรอบที่สองที่เกิดเหตุ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ย

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ค้างคากันอยู่ว่าคือยังไง
คือใครเป็นคนบอกว่าเด็กโกหก
แล้วเด็กถึงบอกว่าให้ไปเอากล้องวงจรปิดของปั๊มของ สถานที่นั้นมาดูคะ

คือวันนั้นคือนัดกันว่าจะไปเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานว่า
มาแจ้งความว่าเกิดเหตุกับน้องครั้งที่สอง
แล้วคือหนูบอกว่าเจอไหม
เพราะว่าหนูวันนั้นที่ไปถ่ายรูปที่น้องไปชี้จุดว่าครูมากลับรถตรงนี้
หนูแงะไปเห็นกล้องหนูก็เลยประสานให้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปขอทางโรงเรียน
ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่เห็นตัวน้องนะคือไม่เห็นเลย
น้องก็บอกว่าสงสัยน้องก็คงหายตัวเข้ากำแพงไปได้
เจ้าหน้าที่ดูกันประมาณแปดชั่วโมงหนูก็จนจนกว่าจะเจอค่ะ
ที่เราเรียกเจ้าหน้าที่นี่คือใครคะ

แล้วยังไงต่อคุณแม่ ค่ะแล้ว
แล้วเขาบอกว่าเพิ่งเจอตอนน้องเดินลงไปพอเจอตรงนี้
หนูก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเข้าไปสืบทางทางโรงเรียนเนอะ
ทางรองผู้อำนวยการก็ยืนยันว่า
น่าจะบอกกับทางเจ้าหน้าที่มาว่าทางรองผู้อำนวยการนะคะ
เขายืนยันว่าเนี่ยเขาอยู่ในโรงเรียนเขามาสอนเด็กจริง
เขาเอาเด็กห้าคนมายืนยันว่าครูอยู่ในโรงเรียนจริง
แล้วก็ยืนยันว่าครูยังมาช่วยพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์ร้องอยู่เลย
โกหกหรือเปล่าผิดวันหรือเปล่า
เด็กให้การตรงกันไหม
ซึ่งเด็กก็บอกว่าถ้าคิดว่าหนูโกหกก็ลองไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มปตทนั้นดูได้ค่ะ

เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อคุณแม่ถือสายไว้นะคะสักครู่ค่ะ

คุณแม่ในรอบที่สองที่เกิดเหตุ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเนี่ยได้มีการไปตรวจร่างกายเอาไว้ไหมคะ

คือทราบอีกทีคือวันที่ห้าค่ะคือไปตรวจวันที่ห้าธันวาเลย
เดี๋ยวนะเกิดเหตุยี่สิบเก้าน้องยังไม่ได้บอกแม่เหรอ?
ใช่ค่ะคือน้องกลัวน้องไม่กล้าบอกแล้วเครียดมากแต่ทางโรงเรียนรับรู้ก่อน
ซึ่งน้องซึ่งหนูมาถามทีหลังแล้วน้องเพิ่งบอกแล้วหนูก็ได้ถามน้องไปว่า
อ้าวแล้วทางโรงเรียนรู้ไหมครูรู้ไหมลูก
น้องก็บอกรู้แล้วทางรองผู้อำนวยการก็รับรู้แล้ว
คือน้องได้ไปเล่าให้ทางรองผู้อำนวยการฟังแล้ว
เล่าวันที่เกิดเหตุเลยไหมแม่
เล่าวันที่สามสิบเลยค่ะหลังจากวันเกิดเหตุวันเดียวค่ะ

เชิญเชิญค่ะเชิญคุณแม่เลยค่ะ
ซึ่งคุณแม่มารู้จากน้องเนี่ยคือน้องเดินมาบอกคุณแม่เองรอบนี้หรือว่าเขาไปบอกพี่ที่สนิทกันอีกคะ

ใช่ไหมแม่ ใช่ซึ่งวันนั้นแม่หยุดพอดีแล้วน้องก็เลยจังหวะโอกาสเนี้ย
ก็คือเราก็ถามลูกว่ามีอะไรเปล่าเกิดขึ้นอะไรกับน้องเปล่าเวลาไปโรงเรียน
มีใครทำอะไรไหมครูถามอะไรไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ผลตรวจร่างกายออกมา ว่ายังไงบ้างคะแม่

คุณเอ่อทางโรงพยาบาลนัดว่าจะได้ผลตรวจร่างกายวันไหนคะ
ตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวเขาเป็นคนเก็บรวบรวมหลักฐานเองอะค่ะ
แล้วคุณแม่ ตอนที่ไปไปแจ้งความวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยมีมีการออกหมายมีการประกันตัวอะไรเหมือนรอบแรกไหมคะ
ก็มีค่ะก็ทางแฟนได้โทรติดต่อไปซึ่งเขาเป็นรู้จักกัน
ก็คือไปหาเบอร์รองเนี่ยค่ะไปติดต่อว่าน้องมาถอนประกันตัวเถอะถ้า
ถ้าลองไปค้ำประกันคนอย่างนี้มันไม่คุ้มกันหรอกอะไรอย่างนี้
มันมาก่อเหตุอะซ้ำสองอะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เขาถอนไป

เขาก็บอกครับครับเดี๋ยวผมจัดการ
ทีนี้คุณแม่ตกลงแล้วโรงเรียนเนี่ยทราบมาตั้งแต่การเกิดเหตุ ยี่สิบหก กันยายนนะ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุครั้งที่สองแล้วก็เกิดกับน้องสองครั้งเนี่ย
คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนโรงเรียนรู้ก่อนแม่ถูกไหมคะ

ตามข่าวตามข่าวคือว่าคุณแม่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดด้วยใช่ไหม

ก็เพราะไม่มีการติดต่ออะไรใดทั้งสิ้นจากโรงเรียนเลย
โรงเรียนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยค่ะ
คือตอนเกิดเหตุกับน้องครั้งที่สองเนี่ยค่ะ
ทางแฟนแฟนก็คือพ่อเด็กเนี่ยได้เข้าไปทางในโรงเรียนแล้วเข้าไป
เข้าไปหาทางรองผู้อำนวยการเลยค่ะ
แล้วไปพูดกับทางท่านรองผู้อำนวยการว่า
เนี่ยทำไมปล่อยให้ครูมาก่อเหตุกับเด็กซ้ำสองทั้งทั้งที่เหตุการณ์ครั้งแรกอะ
มันก็น่าจะหยุดได้แล้วควรมีมาตรการจัดการกับครูยังไง
เรียกมาตักมาเตือนหรือทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่กล้าทำเหตุการณ์ครั้งนี้
ทำไมเหตุการณ์ครั้งที่สองต้องเกิดอีก
ซึ่งซึ่งทางรองผู้อำนวยการก็ตอบมาได้ว่า
ผมไม่มีการทำอะไรได้ผมตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะโรงเรียนขึ้นอยู่กับเทศบาล
คนที่ตัดสินได้ก็คือต้องเทศบาลเท่านั้น

เขาตัดสินและทำอะไรใดทั้งสิ้นไม่ได้
กระทั่งการตั้งคณะกรรมการสอบครูก็เหมือนกันแล้วทางผู้ปกครองหยุดเด็กไม่ได้เหรอ
หยุดเด็กคืออะไรคะ ก็คือใช่ในที่นี้หยุดเด็กก็คือ
กลายเป็นว่าเด็กต้องหยุดเรียนอย่างนั้นแล้วเหรอคะแล้วก็ให้ครูมาสอนต่ออย่างนั้นเหรอคะ
แม่ แม่จ๋าขอขอแทรกนิดเดียวจ้ะก็คือว่าเดี๋ยวนะคือตอนที่คุณแม่รู้วันที่ห้าธันวาคมสำหรับรอบที่สองเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วเข้าไปพบครูเนี่ยนะคะ คือในครั้งที่สองที่เข้าไปพบครูเนี่ย
ครูที่ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ในโรงเรียนยังสอนหนังสือเหมือนเดิมไหม
ปกติค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนหนูยืนยันได้เลย
ยังมาสอนปกติไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบคือทำเหมือนครูยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
จนถึงตอนนี้คือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะคือก็ถูกโยกไปอยู่ที่ต้นสังกัดนะคะ
เทศบาลตอนที่หนูไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเพิ่งจะย้ายไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์นะคะ

ประเด็นของแม่ก็คือว่าแม้ว่านะตอนนี้มีการย้ายไปที่ต้นสังกัด
คือย้ายออกจากโรงเรียนแล้วก็จริงแต่ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่แม่ต้องไปอีกหน่วยงานหนึ่งคือศูนย์ดำรงธรรมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเขาถึงจะย้ายไปตอนแรกไม่มีการจัดการใดทั้งสิ้นเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าผลการสอบจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการจะเหลือเวลาไว้ให้กับทั้งภูมิกับพื้นที่นะคะแล้วก็ทางนายกเทศมนตรีของพื้นที่นะคะ
ขอคุณแม่สั้นเอานะตอนนี้คุณแม่วางอนาคตน้องไว้ยังไง ว่าจะทำยังไงกันต่อคะ
ก็อยากอยากจะหาโรงเรียนใหม่ให้น้องให้น้องนะคะตั้งใจไว้ ว่าคือยังไงน้องก็อยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนี้คงเป็นไปไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพราะว่า ก็กลัวเหตุการณ์อย่างนี้โรงเรียนยังปล่อยปะละเลยขนาดเนี้ยแล้วน้องจะอยู่ที่เดิมได้ยังไงสภาวะแวดล้อม ครูต่างๆนานา
ส่วนครูที่ดีก็มีที่รักเด็กเข้าใจเด็กดูแลโดย

คุณแม่ขอนิดเดียวนะขอขออนุญาตนิดเดียวคุณแม่แน่ใจ ขออนุญาตถามแบบนี้นะคะ
คุณแม่แน่ใจว่าโดยนิสัยแล้วโดยพฤติกรรมน้องเวลาอยู่โรงเรียนไม่มี เช่นไม่โดดเรียนไม่ดูเป็นเด็กเกเร
ไม่ยืนยันได้เลยค่ะเอาเอาครูในโรงเรียนมายืนยันได้เลยเพราะเด็กจะอยู่ในกรอบเช้าพ่อและแม่เป็นคนไปส่งเด็กในโรงเรียนเอง
และตอนเย็นยายจะไปรอรับหน้าโรงเรียนเด็กไม่มีพฤติกรรมที่ว่าจะออกนอกกรอบนอกนอกสายตาทางผู้ปกครองไปแน่นอน
ตอนเย็นก็อยู่ยายดูแลจนกว่าพ่อและแม่มาก็นอนอยู่กับพ่อกับแม่
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ในการดูแลของยายแล้วก็พ่อกับแม่แล้วก็น้าก็คือจะไม่ไม่ปล่อยให้เด็กไปไหน
แม้กระทั่งโทรศัพท์เด็กก็ไม่มีใช้อะค่ะคือเด็กจะแชทแชทผ่านเพื่อนก็คือผ่านโทรศัพท์แม่
เรายังแอบอ่านของลูกเลยว่าเพื่อนชวนไปทำรายงานน้องก็ปฏิเสธว่าน้องไปไม่ได้หรอกน้องอยู่บ้าน
คือที่ต้องถามแบบนี้ก็เพื่อให้ครบมุมนะคุณแม่ค่ะนะเพราะว่ามันก็มีข่าวอีกแบบนึงออกมา
อย่างที่คุณแม่ก็ได้เล่าไปกลางรายการแล้วเหมือนกันนะ
ถ้าถ้าถ้าว่าหนูลูกหนูโดดเรียนหรือเป็นเด็กใจแตกเอามายันเลยค่ะว่าลูกหนูเคยโดดไปที่ไหน
และเคยออกนอกโรงเรียนไปยังไง แต่ทีนี้
แต่ทีนี้คุณแม่พูดให้เข้าใจตรงกันคืออันนั้นพฤติกรรมคือส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์กับน้องจริงสมมุติสมมุติถ้ามีคนโต้แย้งบอกว่าเด็กสมยอมเด็กเต็มใจอ่า
กฎหมายมันคุ้มครองเขาไว้อยู่แล้วโดยอายุค่ะไม่เกี่ยวกับว่าสมยอมเต็มใจอยากไปด้วยไม่เกี่ยวนะแม่อ่า
เรื่องพฤติกรรมเรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องเรื่องข้อกฎหมายเขาคลุมไว้อยู่แล้วไม่เกี่ยวนะคะ
ถ้าสมมุติผิดก็คือผิดไปตามที่ละเมิดเขาตามอายุของเขาซึ่งกฎหมายคุ้มครองไว้อยู่แล้ว
อันนี้เข้าใจตรงกันนะแม่ ค่ะแต่พี่ขวัญต้องถามเท่านั้นเองนะคะ ใช่ค่ะ
คุณแม่เดี๋ยวเราขอวางสายคุณแม่ตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับทางภูมิกับของสภ.พื้นที่
แล้วก็นายกเทศมนตรีนะคะเพื่อที่จะถามว่าแล้วต้นสังกัดว่าอย่างไรสอบกันไปถึงไหนแล้วบ้าง
เดี๋ยวคุณแม่ดูไทยรัฐทีวีต่อนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะได้ค่ะสวัสดี ค่ะพักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับนายกเทศมนตรีในพื้นที่นะคะนายกปิยะทองวัฒนาค่ะ
นายกสวัสดีค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
นายกเอาจนถึงตอนนี้ครูคนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ครูตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะครับตอนนี้เราก็ขอค่ะ
ส่งไปที่จังหวัดเพื่อขอให้
จังหวัดอนุมัติในเรื่องของการพักราชการของครูคนนี้ครับ

ขั้นตอนตั้งคณะกรรมการเนี่ยคือยังไม่จบใช่ไหมคะ

สอบสวนอยู่จากข้อเท็จจริง

แต่ตอนนี้เราเสนอกรรมการกรทจจังหวัดนะครับ
เพื่อให้สั่งการว่าให้พักราชการไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะ เวลามีคำสั่งพักราชการอันนี้ค่ะ
คือน้ำหนักเรื่องมันต้องมีมากแค่ไหนคะ
นายกที่ที่ถึงมีการสั่งพักราชการนะคะ
อ่ามีสั่งถึงสั่งพระราชการนะครับ
อย่างเช่นในเรื่องของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ได้ส่งถึงส่งฟ้องท่านอายการ
นะครับครับผมส่งฟ้องอายการนะครับ
ขั้นตอนขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย
พอขั้นตอนทางกฎหมายมีมูลปุ๊บ
สอบวินัยเองเนี่ยเลยสามารถใช้อำนาจ
ในการสั่งพักราชการไว้ก่อนได้ใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เราคณะกรรมการสอบสวนวินัยนะครับ
ขอส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการ เทศบาลจังหวัดนะครับ
เพื่อที่ว่าขอให้ทาง คณะกรรมการเทศบาลจังหวัดเนี่ย

ตอนนี้เราขอเราขอคณะกรรมการเนี่ย

ค่ะ เท่าเท่ากับว่าคำสั่งออกมาว่าให้พักราชการแล้วหรือยังคะ นะฮะ
ครับก็คือของเทศบาลเสนอไปแล้วครับผม
เป็นเทศบาลเสนอให้จังหวัดถูกไหมคะ

ต้องรอว่าจังหวัดจะอนุมัติให้พักราชการหรือไม่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ

ผลน่าจะออกมาประมาณเมื่อไหร่คะนายก
ผมว่าผมว่าแน่เร็วนี้ครับเพราะว่าท่าน
ท่านผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยแล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ย
ทุกลำดับชั้นเนี่ยครับท่านให้ความสนใจนี้

กำชับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยเนี่ย ค่ะ
ปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ตัดสินในเรื่องเรื่องคดีตรงนี้ครับ
นายกคะโรงโรงเรียนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งคณะกรรมการภายในโรงเรียนเองในชั้นแรกก่อนเหรอคะ อ่า
ก็จะเป็นของเทศบาลนะครับ
เสนอเสนอที่เทศบาลตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ
หมายถึงวิธีปฏิบัติคือว่าโรงเรียนต้องเสนอเทศบาลเป็นคนทำโรงเรียนทำเองภายในไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่เท่าที่ทราบมาที่รับรายงานมาไม่ได้ครับผม ค่ะ
ทีนี้เรียนถามนายกแบบนี้ค่ะว่าแล้วเรื่องเนี่ยเรื่องมาถึงที่เทศบาลเนี่ย
ประมาณช่วงไหนของปีที่แล้วคะ
ประมาณช่วงไหนแล้วครับที่เราทราบข่าวมาเนี่ยก็คือทราบข่าวมาประมาณวันที่ ยี่ยี่
ปลายเดือนช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผม

ครับครับโดยที่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
โดยที่ถ้าเป็นปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเวลาเวลาเรื่องมาเนี่ยคือบอกว่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ให้ทางเทศบาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแบบนี้เหรอคะ?
ก็เราก็สอบสวนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการเขาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นของในชั้นในในชั้นของเทศบาลเองเนี่ยเทศบาลตำบลเองเนี่ยพบว่ามีมูลไหมคะในชั้นต้นเนี่ยค่ะ

ก็คือที่มีมูลเพราะว่าตามตามของตำรวจถูกไหมคะ
เราเอาเราเราพยานสอบสอบในเชิงในเชิงลึกด้วย แล้วก็ในเชิงของเอกสารที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ เอามาประกอบกันครับ
แล้วตัวตัวครูที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขายอมรับไหมคะ
อืมตอนนี้ ท่านตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เขาเท่าที่ทราบมาเนี่ยเขาไม่ยอมรับอะครับ

ในสำนวนเนี่ยในสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมไม่รู้ว่าในสำนวนเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ไม่เอาเอาของเทศบาล
เลยค่ะ อ๋อก็เราเราดูจาก
เราดูจากเจ้าที่สอบสวนที่ส่งส่งฝากขังนะครับ
ส่งฝากขังที่ศาลนะครับสารเขาใช้อำนาจฝากขัง
แล้วเราก็ใช้สำนวนตัวนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราก็สอบแล้วก็มีมูลนะครับผม ค่ะ
แต่ตัวครูเองเนี่ยเวลาบอกกับทางคณะกรรมการของเทศบาลเนี่ยคือครูปฏิเสธใช่ไหมคะ
ครับผมครับ อ่า
แล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งนายกบอกว่าเรื่องมาถึงที่เทศบาลเนี่ยคือปลายเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ

เรียนย้อนบอกนายกนิดนึงว่าถ้าถ้าเป็นไปตามที่คุณแม่เล่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการแจ้งความกลางเดือนตุลาคม
แต่แจ้งความกลางเดือนตุลาคมเนี่ยคือเกิดเหตุปลายเดือนกันยายนอันนั้นรอบแรกนะคะ
ส่วนในรอบหลังที่น่าจะมาถึงมือนายกเนี่ยน่าจะเป็นการเกิดเหตุการณ์ในรอบที่สองซึ่งเกิดสองครั้งเกิดช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ
นายกขาเวลาเราค่อนข้างจำกัดเรียนได้ประเด็นและความคืบหน้าจากนายกขอบคุณท่านช่วงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อีกสายหนึ่ง ครับครับ ครับ
กันยายนซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าตามข่าวก็คือว่าสำนวนจากตำรวจตอนนี้
ส่งไปที่ขั้นตอนของทางอายการนะคะในขณะที่ครั้งที่สองที่เกิดเหตุขึ้น
ตอนปลายเดือนพฤศจิกายนซึ่งเกิดสองครั้งกับน้องเนี่ยนะคะ
กำลังรอผลตรวจร่างกายอยู่ซึ่งก็น่าจะตรงกับที่คุณแม่บอกนั่นแหละ
ว่าผลตรวจร่างกายเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะคะ
ในส่วนของทางโรงเรียนเองนะตอนแรกที่ชี้แจงกับผู้ปกครองก็คือ
ไม่ได้มีอำนาจที่จะทำอะไรเป็นอำนาจของทางเทศบาล
เพราะว่าทางโรงเรียนนี้สังกัดกับท้องถิ่นนะคะ
ก็น่าจะตรงกับที่นายกบอกเพียงแต่ แค่ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเองนะคะ
ว่า ถ้าทางเทศบาลได้เดือนพฤศจิกายนก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้ว
เหตุที่เกิดขึ้นรอบแรกทำไมมันไม่ไปถึงเทศบาลนะคะ
เราจะคุยกับทางภูมิกับค่ะภูมิกับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผู้กำกับค่ะเรื่องนี้ตกลงแบ่งเป็น
เขาเรียกอะไรแบ่งเป็นสองสำนวนป่ะคะหรือว่าแบ่งเป็นยังไงนะคะ
อ๋อก็มีสองสองคดีอะครับ ค่ะคดีแรกเนี่ยตามข่าวอยู่ชั้นอัยการ
คือตำรวจส่งไปอายการแล้วใช่ไหมคะ ส่งให้พนักงานอัยการนะครับ
ค่ะซึ่งซึ่งในคดีนั้นเนี่ยค่ะมีกี่ข้อกล่าวหาคะท่าน
เอ่อสองข้อเก่าหาครับ ค่ะคืออะไรบ้างคะ มีภาคผู้เยาว์แล้วก็
ทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีครับ ค่ะในสำนวนเนี่ย
ตัวครูที่ถูกกล่าวหาเขายอมรับไหมคะภูมิกับ

ในสำนวนที่ส่งไปอายการแล้วเนี่ยอะไรคือหลักฐานที่ชัดเจนบ้างคะท่าน

คำยืนยันของของของของผู้กล่าวหานะครับของผู้เสียหายนะครับ

คำยืนยันของเด็กใช่ไหมคะ

ค่ะเอ๊ะแล้วผลตรวจร่างกายในสำนวนแรกมีไหมคะท่าน
เพราะพ่อแม่เขามารู้แบบห่างกันเป็นเดือนมากเลยอะค่ะ
ก็มีผลครับมีผลเบื้องต้นว่ามีการ
ก็มีมีผลอยู่เบื้องต้นอยู่ครับ ผล
ผลการตรวจร่างกายในรอบแรกของสำนวนแรกเนี่ย
ชัดเจนไหมคะว่าน้องถูกกระทำอะค่ะ
ก็มีการผ่านผ่านการ ร่วมร่วมเพศนะครับ

แล้วมีกล้องวงจรปิดของของจุดเกิดเหตุ
หรือว่าระหว่างทางก่อนจะพาเด็กไปกระทำไหมคะ
ในรายละเอียดตรงนี้ผมผมจำไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะท่านมาสำนวนที่สองค่ะ
สำนวนที่สองตอนนี้เนี่ย ถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็รอรอรอผลแพทย์ครับรอรอสรุปสำนวนการสอบสวน
ค่ะรอผลตรวจร่างกายอยู่ใช่ไหมคะ

ซึ่งนอกเหนือจากผลตรวจร่างกายตอนนี้
ทางตำรวจมีหลักฐานอะไรอยู่ในมือบ้างคะท่าน
กล้องวงจรปิดเจอหลายจุดไหมคะ
ก็มีครับมีที่โรงเรียนมีที่ทางเส้นทางผ่านนะครับ

ค่ะสำนวนที่สองเนี่ยจะยากไหมคะไม่ไม่ไม่ไม่หรอกครับ
เพราะว่าพยานฐานเราเพียงพอครับ อ่าซึ่งถ้าสมมุติสำนวนนี้นะคะ
ถ้ารวบรวมเสร็จแล้วเนี่ยข้อหาจะเหมือนสองข้อกล่าวหาในสำนวนแรกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันเดียวกันครับ พฤติการเหมือนกัน ค่ะ
ในในสำนวนที่สองคดีที่สองที่ว่านี้นี่ครูเขาให้การปฏิเสธเหมือนสำนวนแรกไหมคะ
อ่าใช่ครับให้การปฏิเสธ เรียกเขามาแล้วใช่ไหมคะภูมิกับค่ะ
ไม่ใช่ครับแจ้งข้อหาหมดแล้วครับ อ่าค่ะท่านขาขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้ข้อมูลครบถ้วนด้วยเวลาจำกัดขอบคุณผู้กำกับนะคะ ค่ะ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะคือแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่า
ไม่ว่าจะพิสูจน์ออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เด็กคนนี้เนี่ยณปีนี้ก็คือไม่ได้เรียนนะคะ
แล้วก็จะต้องไปเริ่มชีวิตการศึกษาใหม่ในชั้นเดิมในปีการศึกษาหน้าเลย
ส่วนเรื่องจะจบอย่างไรเดี๋ยวไทยรัฐทีวีตามให้ด้วยค่ะ
หมดเวลาของรายการแล้วก็อีกสักครู่คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่แล้วในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ